ไปดูเรื่องของคุณพิมพ์ริพายกันบ้างค่ะ

เลือกที่จะท้าทายฉลองวันสตรีสากลนะคะ
อันนี้สื่อนอกเขาเลือกกันเลยนะ
เป็นอีกหนึ่งปีทองล่ะของคุณพิมพ์ริพายนะคะ

เพราะว่าล่าสุดเว็บไซต์จากอังกฤษ
ก็มีการจัดอันดับให้ผู้หญิงในอุตสาหกรรมออนไลน์
หรือว่าเลือกที่จะท้าทายนะคะ
เพื่อฉลองวันสตรีสากล สองพัน
ปรากฏว่าพิมพ์ลิพลายค่ะกลายเป็นหนึ่งในหกผู้หญิง
ที่ได้รับคัดเลือกจากทั่วโลกเลยนะคะ
โดยนักวิเคราะห์เนี่ยเขามีการบรรยายถึงพิมพ์ริพายบอกว่า
สำหรับหลายองค์กรก็มีบางคนที่รู้สึกอยากจะทำอย่างเป็นธรรมชาติ
พิมพ์ริพายซึ่งเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่สร้างแรงบันดาลใจ
เพียงแต่กับผู้หญิงเท่านั้นยังรวมถึงทุกคนจากทุกมิติของชีวิตด้วย
โอ้โหเป็นไงล่ะ ดังไกลกันเลยทีเดียวตอน

สื่ออังกฤษนะพี่นะเขาเลือกนะ
อ๋อเหรอ นางดังขนาดนั้นแล้วเหรอ ใช่

แล้วเขาบอกว่าช่วยคนนางขายของดีมากนะ
ใช่ขายดิบขายดี